เปิดปากกับภาคภูมิ
ผมได้โอกาสได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี
ทำให้บายให้เป็นจริง
ผมทำหน้าที่รับใช้ประชาชนทำนโยบายให้เป็นจริง นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศ

เพื่อส่งต่ออนาคตที่ดี
ให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้ผมกำลังจะคุยกับ

พรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ประกาศชื่อเรียบร้อย

ส่งรายชื่อกับทางกรกตเรียบร้อย
มีการประกาศนโยบายนะฮะ

ทำให้สังคมจับตาและสนใจมาก
คือนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของ

ในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจ

เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยกับคนที่ประกาศ

รวมทั้งเรื่องความพร้อมที่บอกว่า

ซึ่งต่อไปก็คือคนที่สามสิบของประเทศไทย

และคุณชัยเกษม ครับ ในส่วนของคุณเศรษฐาฮะคุณเศรษฐาบอกว่า
พร้อมที่จะเป็นผู้นำประเทศนำพาประเทศต่อไป
ก็คือพร้อมจะเป็นนายกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าคำว่าเป็น หนึ่งในสามแคนดิเดต ครับ
หนึ่งในสามก็คงต้องพร้อมนะครับก็ พร้อมครับ
ครับทีนี้มันมีคำถามว่าไอ้หนึ่งในสามนี้มีมีใครที่เป็นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามใครจะคือถ้าเกิดถึงเวลาขึ้นมาเพื่อไทยได้เป็นส
มากที่สุดอันดับหนึ่งเสนอชื่อเสนอคนไหนเป็นเป็นนายกให้ให้
ผมว่าอันนี้ต้องให้เกียรติกรรมการบริหารนะครับ
ท่านก็คงพวกท่านท่านที่อยู่ในคณะกรรมการบริหาร
ก็ต้องไปพูดคุยกัน นะครับเรามีเวลาอีกสี่สิบวัน ครับ
ซึ่งเราจะต้องไปพบปะพี่น้องประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่านการปราศัย
หรือพูดคุยสนทนาในวงที่เล็กลง
ไปให้เยอะที่สุดหลายจังหวัดที่สุด
แล้วก็นำข้อคิด ข้อกังวลใจ
หรือข้อที่อยากได้เพิ่มที่เกี่ยวข้องกับนโยบายนั้น

และถ้าเกิดเราได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชน
ในวันที่สิบสี่พฤษภาคม เบอร์ยี่สิบเก้านะครับ

ก็ตรงนั้นก็เป็นจุดต่อไปที่เราจะต้องมาพิจารณาว่า

ทั้งทั้งพี่ชัยเกษมทั้งทั้งคุณทั้งคุณแพทองธารน้องอิงเนี่ย

ท่านชัยเกษมเองก็เป็นคนที่อยู่กับพรรคมานาน
เคยเป็นอดีตแคนดิเดตนายกมาก่อน
นะครับน้องอิงก็ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่ก็อยู่ที่พักมานานนะครับ
แล้วผมเองผมก็เป็นที่ปรึกษาของคุณอุ้งอิงมา
เพราะฉะนั้นเราเราไม่อยากให้เขามองตา
แค่มองตาก็รู้ใจแล้วล่ะนะครับ ครับ
สมมุตินะฮะคุณเศรษฐาถ้าถ้าเกิดว่า เสนอชื่อท่านใดท่านหนึ่ง
หรือเสนอชื่อคุณอิ๊งอิ๊งเป็นเป็นนายกครับ

ผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีการเสนอชื่อคุณอุ้งอิงมา
ก็คงจะเป็นมีเหตุผลที่เหมาะสมนะครับ

ทางคณะกรรมการบริหารเห็นเหมาะสม
ว่าควรจะเป็นคุณแพทองทานนะครับ
ก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุน

ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

หรือว่าในใจเราถ้าไม่ใช่ตำแหน่งนายกเรา
อยากดูแลกระทรวงไหนทำงานกระทรวงไหนเป็นพิเศษอะไรยังไงไหม
ผมเรียนอย่างนี้จริงนะครับด้วยความสัตว์จริงจริงแล้ว
ว่า ผมเป็นคนที่ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนอืม

เป็นเรื่องของการกระจายนโยบายไปสู่พี่น้องประชาชนทุกคน
แค่เวลาที่จะพบปะพี่น้องประชาชนให้เยอะที่สุดเนี่ย ก็เป็น ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้ว
เพราะเวลามีน้อยกว่าที่เราสามารถทำได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราทำในสิ่งที่เราต้องทำเองก่อนดีกว่า
นะครับทำให้ดีที่สุดครับนะครับส่วนเรื่องของจะไปเป็นใคร
ไปจับมือกับใคร เลขไม่ได้ซับซ้อนหรอกครับ มันมีอยู่แค่ห้าร้อย
เอ้ยไม่ใช่มีห้าร้อยบวกสองร้อยห้าสิบสินะ อ่าถ้าเลือกนายกถ้าเลือกนายก
ใช่ไหมครับก็ก็กลายเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ครับตัวเลขมันต้องใช้คอมพิวเตอร์ระดับโลก
คิดแล้วครับแป๊บเดียวมันก็รู้เรื่อง เอาให้รู้ก่อนดีกว่าว่าเราได้กี่คะแนน อืม
วันนี้ทำให้ดีที่สุดนะครับขยายนโยบายที่เราคิดว่าโดนใจประชาชนที่สุด
ครับ แล้วหวังว่าพี่น้องประชาชนจะมาเลือกเบอร์ยี่สิบเก้า อ่า
นะครับแล้วจากนั้นค่อยว่ากัน ครับเรื่องนโยบายเนี่ยเดี๋ยวผมถามแน่
โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งหมื่นบาทกระเป๋าเงินดิจิทัลไหนก็ไหน
เมื่อสักครู่นี้คุณเศรษฐาบอกว่าวันนี้เดี๋ยวดูวันที่สิบสี่
พฤษภาคมก่อนนะเอาเอาตัวเลขเรื่องสอสอก่อนเพราะฉะนั้น
ในใจคุณเศรษฐาเองเนี่ยอยากให้เพื่อไทยได้สอสอสักเท่าไหร่
อยากใช่ไหมครับ อยาก อยากนะผมว่าผมอยากได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเอาเอาอยากก่อนอ่าอยากอยาก
คือทะลุไปเลย จบปัญหาไปเลย ทะลุไปเลยครับ จบปัญหาไปเลยครับ
สามเจ็ดหกจบปัญหาเรื่องโหวตนายกไปเลย
แต่ยอมรับว่ายาก แต่ยอมรับว่ายากแต่คุณภาคภูมิถามผมว่าอยากได้เท่าไหร่
อันนี้คือความความอยากส่วนตัว อ่า อันนี้คือความอยาก
ความอยากถามว่าเป็นถือว่าเป็น ทาร์เก็ตที่ยากไหมยากมากมาก
อืม ยากมากมากนะครับแต่ถามว่าเรา เรามุ่งมั่น
แล้วเราจะเดินให้ได้เก็บคะแนนเสียงให้ได้เยอะสุดที่เราสามารถทำได้
นะครับ แต่ถ้าเป็นในความในความคิดที่น่าจะเป็นไปได้
ที่จะไปถึงได้ล่ะ ผมมั่นใจว่าเพื่อเพื่อไทยได้ได้สอสอ
ไม่นับสว ได้เกินสองร้อยห้าสิบ ผมมั่นใจในในนโยบายทั้งหลายที่
ทยอยออกมานะครับเรามั่นใจ สามร้อยสิบที่หัวหน้าพักบอกว่า
มีความเป็นไปได้ครับมีความเป็นไปได้ครับมีความเป็นไปได้
ครับทีนี้ในส่วนของคุณเศรษฐาฮะ ถ้าได้เป็นนายก
คุณเศรษฐาเองก็เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าพอพอจากนักธุรกิจแล้ว
แล้วมาทำงานทางด้านการเมืองตัดสินใจมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยในขณะนี้เนี่ยเดินหน้าหาเสียงอยู่เนี่ย
ถ้าได้เป็นนายก บริหารประเทศแบบไหนอะไรยังไง
ในในในสิ่งที่คุณเศรษฐาคิดว่าการทำงานในในตำแหน่งของนายก ประเด็นแรกก่อนเราต้อง
ยอมรับก่อนว่าช่วงแปดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ประเทศชาติบอบช้ำเยอะ นะครับดูได้จาก กำลังซื้อหด นะครับ
รายจ่ายเพิ่มนะครับความเสมอภาค
เท่าเทียมหลายอย่างยังไม่ถูกการแก้ไขออกไป นะครับ
คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยไม่ได้มีภารกิจหนึ่งภารกิจเดียว
มันเป็นหลายภารกิจที่ต้องเร่งด่วนเร่งทำขึ้นมา
ไม่ว่าเป็นเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างประเทศเรื่องการสมรสเท่าเทียม
เรื่องอากาศที่สะอาดเรื่องรายจ่ายที่สูงเกินไปรายได้ที่ลดลงมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเราต้องยอมรับก่อนว่าเราต้องทำงานหนัก
ต้องยอมที่จะต้องไปบินไปเจรจาค่าขายกับต่างประเทศ
ต้องพบปะพี่น้องประชาชนต้องพบปะคนให้เยอะขึ้น
ในการที่จะมาแก้ไขปัญหาครับนะครับต้องทำงานให้หนักอะอ่า
จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต้องบริหารราชการบริหารบ้านเมือง กระทรวงต่าง
เยอะแยะไปหมดเรื่องราวต่างเหมือนที่คุณเศรษฐาบอกมันมันมีหลายเรื่องมากเนี่ย
รูปแบบการทำงานคุณเศรษฐาคิดว่าจะทำงานแบบไหนยังไง
เราต้องทำกันเป็นทีมครับจริงๆแล้วจิตวิญญาณของการทำงาน
ที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะในรูปแบบของบริษัทหรือว่า
จากทาง ก็ต้องยอมรับอย่างพี่น้องสื่อมวลชนก็สำคัญ นะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าทุกคนมีจิตใจที่ตั้งเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเราเรามั่นใจว่านโยบายของเราเนี่ย
เอาประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ยก็น่าจะได้รับการยอมรับจากทุกๆภาคส่วนที่อยู่ในทีมไทยแลนด์ของเรานะครับ
มันจะเหมือนหรือแตกต่างกันไหมครับ
ผมว่าที่ท่านนายกประยุทธ์ท่านพูดไว้ที่ท่านเตือนไว้ ครับ
ถึงแม้จะเป็นภาษาที่ค่อนข้างรุนแรงก็ตามทีแต่ผมก็เข้าใจท่านเป็นผู้ใหญ่เราเป็นผู้น้อยเราก็ต้องรับฟัง นะครับ
มันก็ไม่เหมือนกันขนาดนั้นเพราะว่าการที่ ตอนนี้ท่านเป็นนายกอยู่
ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นรักษาการนายกอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าท่านมีความอัดอั้นตันใจ
ที่ท่านอาจจะมีความตั้งใจดีแต่ว่าไม่สามารถผลักดันนโยบายออกมาได้
มันมีขีดจำกัดเยอะมีเรื่องงบประมาณมีเรื่องสภามีเรื่องพรรคร่วมรัฐบาล
ใช่ไหมครับซึ่งอาจจะมี หลายพรรค ใช่ไหมครับท่านต้องประสานผลประโยชน์
หรือประสานความตั้งใจของแต่ละคนให้ลงตัวก็ทำให้มีขีดจำกัดในการที่จะผลักดันนโยบายที่โดนใจประชาชน
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมนึกบอกไงขั้นตอนแรกเนี่ยก็ไก่ก่อน
เลือกตั้งก่อน เอาคะแนนเสียงให้ได้เยอะที่สุดก่อน
แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้สามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียว
ก็จะสามารถขับเคลื่อนนโยบายต่างที่เรามีความตั้งใจจริง
ที่อยากให้ประชาชนพ้นจากความทุกข์ความยากได้
โดยที่ไม่ต้องมา กลับมาหาคุณภาคภูมิใหม่อีกหกเดือน
แล้วมานั่งอธิบายว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าอะไร
มันไม่ใช่ อันนี้มันเป็นนิสัยส่วนตัวคือถ้าเกิดถ้าเกิดผมทำไม่ได้ก็อย่ามาดีกว่า

เพราะฉะนั้นคือมันไม่มีโมเดลในใจเหรอคุณเศรษฐาว่า
การสั่งงานต่างมันง่ายใช่ไหมเหมือนที่คุณเศรษฐาบอก
ใช่ครับแต่พอเป็นประเทศเนี่ยมันมีแต่คนสอสอราชการ
หรือแผนกขายทำมันไม่ใช่นะครับ

ก็ต้องทำความมันก็ต้องความคิดเห็นของเขาครับเราไม่รู้หมดทุกอย่าง
เราไม่รู้ขีดจำกัดของแต่ละแผนกเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นความเป็นห่วงที่บอกว่าอย่ามามองประเทศเป็นเหมือนบริษัทอะไรตรงนี้คุณเศรษฐาบอก

หมายถึงว่ามีคนบอกมีคนมีคนบอกมีคนอะไรว่า
ขอบคุณสำหรับคำเตือนครับแต่ไม่เคยคิดอยู่แล้วครับ
การบริหารต่างพวกนี้จะไม่ใช่รูปแบบนั้น
เข้าใจดีว่าการบริหารประเทศจะต้องเป็นแบบไหนยังไง
เข้าใจดีครับเข้าใจว่ามีระบบรัฐสภาเข้าใจดีว่ามีระบบงบประมาณ
เข้าใจดีว่ามีกระทรวงเข้าใจมีว่าเข้าใจว่ามีข้าราชการนะครับ
แต่หน้าที่ของผู้นำ ที่ดี ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนพ้นจากความทุกข์ความยากเนี่ย
การมีความสำคัญนะครับเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง
สิ่งแรกที่เป็นนายกและเพื่อไทยเป็นรัฐบาลสิ่งแรกเลยที่ต้องทำเลยเนี่ย ไม่มีสิ่งแรกครับ
ไม่มีสิ่งแรกเพราะทุกเพราะว่าปัญหามีเยอะแยะไปหมดหลายเรื่อง
จนความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมสิทธิเสรีภาพมีหลายอย่างครับ
ถ้าคุณจะมาเป็นนายกแล้วคุณทำได้แค่อย่างเดียวคุณอย่ามาเป็นดีกว่า
ไม่มีหนึ่งสองสามสี่อะไรทุกอย่างทำทำพร้อมกันหมด
หนึ่งเป็นหนึ่งหมดอะเป็นหนึ่งหมดอะใช่ไหมครับ
ให้เราได้คะแนนเสียงเยอะสุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้
ก็เป็นรัฐบาลพรรคเดียว จะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้
เชิญท่านรัฐมนตรีหลายท่านที่บางปัญหายังเกี่ยวข้องกับหลายเรื่อง
กระทรวงเกษตรก็ต้องช่วยพี่น้องประชาชนที่ลดค่าใช้จ่าย
ในการที่จะเปลี่ยนจากการเผามาเป็นการไถกลบ
ใช้จุลินทรีย์มาย่อยสลายใช่ไหมครับ
ซากของพืชผลที่เกิดขึ้นคือคือไม่งั้นจะบอกอ้าว

ว่าทำไมถึงทำไม่ได้ผมถึงบอกครับวันนี้เนี่ยมีเวลาแค่สี่สิบวัน
นะครับ ผมมาคุยกับคุณภาคภูมิวันนี้เพื่อเรามา
เพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าใจดีขึ้น
มีความมั่นใจขึ้นว่าเราสามารถทำได้แล้วก็วันที่สิบสี่
พฤษภาคมเข้าคูหากาเบอร์ยี่สิบเก้า เอาละเดี๋ยวผมจะถามเรื่องนโยบาย
นะฮะแต่ฟังตรงนี้เนี่ยคุณเศรษฐาบอกถ้าเป็นไปได้
ขอเป็นรัฐบาลพรรคเดียว สามเจ็ดหกขึ้นไป ครับ
อยากได้อย่างนั้น อยากได้อย่างนั้นแต่ถามว่ายากไหมยาก อืม
นะครับ ถ้าถ้าถ้าได้อย่างนั้นจริงเนี่ย
ตามความความต้องการเนี่ยไม่กลัวเขาจะว่าเป็นโอ้โห
รัฐบาลพักเดียวพระเด็จการรัฐสภาอะไรอย่างนี้หรอ
ผมถือว่าเรายึดโยงเสียงประชาชนเป็นหลัก ครับ ผมเป็นคนที่
การภาคธุรกิจด้วยกันนะครับถ้าเกิดมันอยู่ในตำแหน่ง
ได้โอกาสได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ผมก็ต้องให้เกียรติทุกภาคส่วนที่มีส่วนทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้
เราจะทำอะไรเองคนเดียวไม่ได้หรอกครับเรารู้ว่าไม่ยั่งยืน
ถึงแม้จะมีสามร้อยเจ็ดสิบหกก็ตามที นะครับ อ่า
จะเป็นท่านสวสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
จะเป็นนักธุรกิจจะเป็นคนรุ่นใหม่
จะเป็นคนอนุรักษ์นิยมจะเป็นคนเสรีนิยม
เราต้องคุยหมดครับคุณจะยึดแต่แค่สามร้อยเจ็ดสิบหกมา
แล้วก็ตะแบงจะทำอะไรทำตามใจชอบก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้เสมอไปแต่ถ้าเรามีเหตุมีผล
ต้องเดินสายพูดคุยอธิบายปรับปรุงแต่งเติมนโยบายของเรา

ไม่ทราบครับอันนี้ต้องถามกรรมการบริหารครับ

ว่าตรงนั้นแต่ว่าเรื่องของการต่อรองมันก็มีอำนาจในการต่อรองที่ดีขึ้น
ใช่ไหมครับถ้าเกิดจะเอาใครเข้ามาพักเป็นเป็นพักร่วมด้วย
ก็ต้องคุยเรื่องนโยบายให้ชัดเจนว่าเรื่องนี้เราไม่เอาเรื่องนี้เราเอา

เอาละเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาผมขอพักครู่เดียว ครับ

ผมเชื่อว่าหลายท่านอยากฟังและรอฟังอยู่
โมเดลรูปแบบมันจะเป็นยังไงต่อ

เปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมคุยอยู่กับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
เมื่อวานนี้มีการประกาศบนเวทีด้วย
เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ

ที่จะเติมเงินลงไปหนึ่งหมื่นบาท

ผมเอาเอาเรื่องจิตวิญญาณของเรื่องนี้มาก่อนดี
ทำไมเราถึงคิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ

เศรษฐกิจไทยบอบช้ำมาเยอะ นะครับ

เวียดนามของฟิลิปปินส์ของมาเลเซีย

เขาโตกันเท่าไหร่ เขาโตกันเยอะกว่าเรา
เยอะ เยอะมากๆเพราะยิ่งหลังจากโควิดมานี้เนี่ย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

จะไปซื้ออุปกรณ์ค้าขายต่างนานาใช้ได้หมด นะครับ
โดยจุดที่เราจะไปซื้อเขาก็จะมีตัวที่มันจะรับรับส่ง

เพียงแต่ว่าถ้าคุณอยู่กรุงเทพ
แต่บัตรคุณอยู่มุกดาหารถ้าคุณอยากใช้จริง

รัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีเวลาให้คุณหกเดือน
คุณภาคภูมิก็อาจจะก็ควรจะต้องกลับไปเยี่ยม บิดามารดาด้วยเหมือนกันนะเพื่อเพื่อเพื่อไปเยี่ยมเพื่อไปเยี่ยมแล้วก็หลาย
ไปเยี่ยมแล้วก็ไปใช้เงินบ้าง นะครับให้ไปใช้ที่นั่นบ้าง ชุมชนจะได้เกิด นะครับ ไม่งั้นมันกระจุกตัวอยู่
ไหนคุยกันแล้วนี่นะเป็นการคุยครั้งแรกกับสื่อที่ที่เราที่เราเปิดเรื่องนโยบายนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมก็ฝากไปด้วยว่ามันก็ยังมีประเด็น ปลีกย่อยที่เรายังไม่ได้ตกลงกันแต่ว่าเรายังมีเวลาอยู่บ้างอย่างเช่น นอกจากจะไปชับจับจ่ายใช้
ในชีวิตประจำวันแล้วซื้อเมล็ดพันธุ์ซื้อปุ๋ยซื้อเครื่องใช้ซื้ออุปกรณ์มาทำมาหากินแล้วเนี่ย
ว่าคุณถามผมได้ไหมว่าเอาไปใช้หนี้ได้ไหม เออใช่ไหม เออเอาไปใช้หนี้
ไปใช้หนี้ได้ไหมเราก็ยังพิจารณาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ว่าถ้าเกิดเอาไปใช้หนี้เนี่ยถ้าเอาไปใช้หนี้เนี่ย
คุณต้องไปใช้สถาบันการเงินที่ถูกต้อง ไม่ใช่ไปใช้หนี้นอกระบบ อืม
หรือเปล่าหมื่นนึงเอาไปใช้ได้ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ก็ต้องมานั่งคุยไม่ใช่ไปได้หมื่นหนึ่งใช้หมด
แต่ว่าก็มีข้อแย้งมาว่าถ้าเกิดไปใช้ไปใช้หนี้อย่างเดียว
มันก็อาจจะไม่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดขึ้นเพราะใช้หนี้แล้วก็ใช้แบงก์ก็จบ
ไม่มีการไปห้างร้านไม่ต้องไปสั่งซื้อสินค้าสั่งผลิตสินค้าเพิ่มมา
แต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณไปลดลดหนี้เนี่ยมันก็ลดหนี้ครัวเรือน
ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งของประเทศ ถูกไหมครับ
ก็ทำให้ลดค่าใช้จ่ายทางด้านดอกเบี้ยไปได้บ้างเพราะฉะนั้น
เหตุผลใหญ่ ที่ผมจะต้องลงพื้นที่ให้เยอะที่สุด
ในช่วงสี่สิบวันหรือสามสิบแปด สามสิบเก้าวันที่เหลือเนี่ย
คือผมอยากจะไปฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในทุกๆนโยบายที่เพื่อไทยออกไป
ตรงไหนที่เราควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้โดนใจประชาชนมากที่สุด แล้วก็
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หวังว่าเราได้ตอบโจทย์ทุกโจทย์ แล้วทุกคนก็ได้เข้าคูหากาเบอร์ ยี่สิบเก้า
โดยหลักการใหญ่ในขณะนี้ก็คืออายุสิบหกปีขึ้นไปได้หนึ่งหมื่นบาท
คุณใช้ภายในหกเดือนในระยะสี่กิโลเมตร
ในถิ่นที่อยู่ของคุณ แต่ ว่าโดย ใช่ครับ รายละเอียดปลีกย่อยก็ยังต้องมี
รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย ก็ยังต้องมีไปไปพูดคุยกันต่อ
ไอ้รูปแบบแอปนั้นมันจะอยู่ตรงไหนยังไง
จะโหลดแบบไหนถ้าคุณยังไม่มีสมาร์ทโฟนคุณก็ไปเตรียมหามา ใช่ครับ
เพื่อเอามาใช้ ใช่ไหมฮะเรื่องของ หมื่นหนึ่งหกเดือน ใช่ครับ
จะให้ใช้หนี้ได้กี่ส่วนครับหรือต้องเอาไปซื้อของกี่ส่วนครับ
ตรงนี้ยังต้องไปคุยกันต่อ ถ้าเป็นรัฐบาลมันเริ่มได้เลยไหมฮะ ใช่ครับ
ผมว่าเริ่มได้เลยนะครับผมว่าเริ่มได้เลยก็ถ้าเกิดว่าคร่าว
ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้ใจจากพี่น้องประชาชน ครับ
กาเบอร์ยี่สิบเก้าวันที่สี่พฤษภาคมเนี่ย ผมว่าผมว่า
เลือกนายกจัดตั้งรัฐบาลถวายสัตว์แถลงนโยบายแล้วเนี่ย

เราตาม target ที่เราคิดไว้เนี่ยจะได้โตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
เฉลี่ย ภายในสี่ปีที่เราเป็นได้รับความวางใจให้เป็นรัฐบาล
โดยเฉลี่ย โดยเฉลี่ยสี่ปีที่เป็นรัฐบาล

ทีนี้ไอ้ตรงนี้นะฮะที่คุณเศรษฐาเล่าให้ฟังเนี่ย
ที่ประกาศนโยบายไปเนี่ยเรื่องหนึ่งหมื่นบาทกระเป๋าเงินดิจิทัลเนี่ย

โอ้มีหลายส่วนครับผมว่าหลายส่วนนะครับ
ปีหน้าเองเราก็มีการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ย
ตามที่ทางที่ทางเราได้ไปศึกษามา
แล้วก็ทำการคาดคณีมาเนี่ย
เราจะมีการเก็บภาษีได้มากขึ้นประมาณสองแสนกว่าล้าน

การบริหารจัดการงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยเราเองเราถ้าเราได้เข้าเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าเราได้เข้าบริหารจัดการประมาณไตรมาสสามปีหน้าเราก็มีการโย
ย้ายหรือมีการปรับปรุงนโยบายได้บ้าง หลาย ๆ นโยบายที่เราสามารถกัน budget มาส่วนหนึ่ง การที่เราใส่เงินเข้าไปแล้วเนี่ย

เขาก็ไม่สามารถที่จะไปรับสวัสดิการอื่นได้
ใช่ไหมครับมันก็เป็นการประหยัดไปส่วนหนึ่ง
จากการที่รับจากแวดก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน
เพราะถ้าเกิดเรามีการกรอบเงินเข้าไป

ซื้อของร้านร้านค้าก็มีการจับจ่ายใช้สอย

มีกำไรดีขึ้นก็จะต้องจ่ายภาษีนิติบุคคลมากยิ่งขึ้น
คนที่เข้ามาสู่ระบบภาษีก็ต้องขยายตัวมากยิ่งขึ้น

มันเป็นแค่คนเดียวผมไม่ได้ให้ทุกปีนะ

ให้ใช้ภายในหกเดือนให้หนเดียว
ไม่ใช่ว่าหกเดือนนี้แล้วก็จบแล้วหกเดือนอีกหมื่นหนึ่งหกเดือน
ไม่ใช่เราเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ

นโยบายอื่นทยอยเข้ามา ทยอยเข้ามา

โดยที่ไม่ต้องไปก้งไปกู้ที่ไหน

เดี๋ยวจะ บริหารจัดการตรงนี้มา อืม บริหารจัดการได้ครับ บริหารจัดการได้ครับ
คือวันนี้พอพอเมื่อวานนี้ได้ยินการประกาศออกไป
หลายคนมีความเห็นออกมานะฮะจากบางพรรคการเมืองหรือว่า
เขาก็บอกโอ้โหอย่างนี้มันก็ประชานิยมนั่นแหละ
กองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละล้านที่เคยทำมา พอดีผมไม่ได้ฟัง
นะครับแต่ว่าแต่ว่าอาจจะเป้าหมายในชีวิตต่างกัน
ผมไม่ได้มาแข่งขันกับภาคการเมืองอื่น นะครับ
ผมมีความเชื่อ อย่างเดียวว่า ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยมา
เรามาต่อสู้ความยากจนความลำบากความไม่เสมอภาค

หกเดือนใช้ให้หมดภายในสี่กิโลเมตร

เป็นวิธีที่ถูกต้องเป็นวิธีที่ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้น
ก็เป็นอย่างนั้น บางพักบอก
อย่าไปมองประชาชนเป็นยาจก

ผมมองความลำบากของประชาชนเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไข
ถ้าความลำบากของประชาชนต้องแก้ไข
และวิธีนี้เป็นวิธีการที่แก้ไขได้เราก็ต้องทำครับ

เชื่อว่าประชาชนตอบรับมากน้อยขนาดไหน
กับนโยบายของพักเพื่อไทยที่ประกาศออกไป

แล้วก็เสาร์ที่นี้ก็จะไปน่านจะไปลำปาง
แม็กซ์ครับก็ต้องไปพูดคุย
ไปฟังความคิดเห็นไม่ใช่ขึ้นเวทีปลาใสอย่างเดียวจะเป็นวงเล็ก
เพื่อที่จะรับทราบข้อกังวลของพี่น้องข้อสงสัย ข้อที่อยากได้
อะไรที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย เราไม่ถือว่านโยบายของเราจะถูกต้อง
และดีพร้อมเสมอไป แต่อย่างน้อยเป็นโครงที่เราตั้งขึ้นมา
เพื่อที่จะปรับปรุงแต่งเติมเพื่อให้โดนใจพี่น้องประชาชนมากที่สุด
เพื่อที่วันที่สิบสี่พฤษภาคมจะได้เข้าครูหาเลือกเบอร์ยี่สิบเก้า
ทำความหวังอันสูงสุดของผมที่ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงให้เป็นจริง
ครับ มีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมผมขอมาถามช่วงหน้า ครับ
คุณเศรษฐาบอกว่าอยากแก้ปัญหาความยากจน
อยากลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชน แก้ยังไง
แก้ง่ายแก้ยากแก้แบบไหนยังไงความเหลื่อมล้ำมันคือแบบไหนยังไง

เปิดปากกับภาคภูมิ คุยกับคุณเศรษฐาทวีสินกันต่อนะครับ
ท่านผู้ชมครับแคนดิเดตนายมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับ
คุณเศรษฐาคุณเศรษฐาเมื่อวานนี้บอกอยู่ช่วงหนึ่งบอกว่า
อยากจะเอาชนะความยากจน มันเอาชนะความยากจนมัน ทำง่ายทำยากทำยังไงฮะ
ยากมากครับยากมากแล้วก็ ต้องเรียนตรงๆว่าถึงแม้ได้พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
ปีก็คงยังไม่หมดหรอกนะครับเราอย่าไปพูดอะไรที่มันที่มันเกินความเป็นจริง
หรือว่ามีความคาดหวังที่มันสูงเกินเลยนะครับแต่ว่าเราต้องพยายามมันต้องมีจุดที่มันเริ่มต้น นะครับ
หลายๆมิติความยากจนนะครับเรื่องเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทก็เป็นจุดแรกที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมานะครับ
เรื่องเรื่องเติมเงินให้ครบสองหมื่นบาทต่อครอบครัว นะครับเรื่องเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทปริญญาตรีเป็น สองหมื่นห้าพัน ใช่
หลายๆอย่างเหล่านี้ก็เป็นนโยบายที่เราสามารถที่จะทำให้ ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการ พ้นจากความยากจน
คณะรัฐมนตรีเอง นำโดยนายกรัฐมนตรี
ที่ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยเดินทางไปค้าขายต่างประเทศ
เปิดตลาดให้กับบริษัทไทยดีที่สามารถส่งสินค้าไปขายได้มากขึ้น
ผลิตสินค้าได้มากขึ้นจ้างงานคนได้มากขึ้นจ้างงานคนได้มีราคาแพงขึ้น
ก็ทำให้คนสามารถที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการในการพ้นจากเหวแห่งความยากจนแล้วกัน

จ้างงานคนด้วยค่าแรงที่เพิ่มมากขึ้นค่าแรงขั้นต่ำใช่ไหม

พื่อไทยทำให้เท่าไหร่ฮะที่ที่ที่บอกไว้ใน
ที่เราสัญญาไว้ก็ก็หกร้อยบาทภายในสี่ปีค่อยขึ้นไปนะครับ

ปัจจุบันนี้หลายบริษัทเองเนี่ยก็จ่ายมากกว่า ก็จ่ายมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้ว
บางอาชีพค่าแรงขั้นต่ำที่ที่เราตีค่าแรงขั้นต่ำไว้เนี่ย
เท่าไหร่ก็ไม่รู้ล่ะจะเป็นสามสี่ร้อยบาทเนี่ย
เราก็จ่ายอยู่ห้าหกร้อยอยู่แล้วนะ มัน
มีมันมีนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย

ผมเชื่อทุกคนก็ต้องมีการที่จะแย่งแรงงานกันอยู่แล้ว

ให้กับ แรงงานเข้ามาทำงานในบริษัทนั้น
คือไอ้ค่าแรงตรงนี้พวกนี้มันจะมีจำกัดไหม
มันเป็นทุกอาชีพแบบอะไรยังไง

ที่เหลือคือใครได้เยอะอยู่แล้วคุณก็คุณก็อยู่ในระบบของคุณไป
แต่อย่าลืมนะถ้าเกิดมันถูกดันขึ้นไป
คนที่สูงอยู่แล้วก็ต้องสูงขึ้นไปด้วยนะ

ไม่ใช่บอกคุณได้อยู่แล้ววันนี้ห้าร้อยห้าสิบหรือหกร้อยบาท

บางคนมีลูกสองคนใช่ไหมครับ
ถึงแม้ก็ต้องคนคนเดียวก็ตามทีมันก็ลำบากอยู่แล้วนะ

ใช่ไหมกี่พันบาทสองพันบาทมั้งใช่ไหม
เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แต่ว่าสูงกว่าเราเยอะมากอะ ครับ

มันไม่ใช่นโยบายหาเสียงอย่างเดียวที่เราจะให้

ถ้าไม่มีรายได้รายจ่ายมันก็ขึ้นไปไม่ได้
ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยความเป็นเคยทำธุรกิจมาก่อนเนี่ย
ผมเชื่อว่าหลายๆคนในพรรคเพื่อไทยก็สามารถที่จะคิดได้นะ
เพราะบางทีพอพูดเรื่องขึ้นค่าแรงเนี่ย
บรรดาผู้ประกอบการเขาก็กังวลละ
ฟังให้ดีฟังให้หมดนะครับว่ามันภายในสี่ปี
นะครับแล้วยอมรับความจริงเป็นเสียขั้นบันไดไป
นะครับแล้วก็เรื่องของการกระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่ผมเรียนอะ
หนึ่งหมื่นบาทอะใช่ไหมครับ
มันก็เป็นการกระตุ้นกำลังซื้อใช่ไหม

คุณก็ต้องมีการสั่งสินค้าเพิ่มขึ้นมากขึ้นใช่ไหม
ระหว่างนี้ในระหว่างการฟอร์มรัฐบาล
นายกได้มีการคุยกับทางรัฐมนตรีต่าง

ซึ่งซึ่งในที่สุดแล้วรายได้ก็จะสูงขึ้นไปด้วย

คุณคุณเศรษฐาเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ย ในมุมมองคุณเศรษฐามองยังไงเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำในประเทศไทย
ผมว่าประเทศไทยเป็นเป็นเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงสุดประเทศหนึ่งแล้ว
เมื่อกี้คุณภาคภูมิพูดไปก็เป็นความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ นะครับทางสังคม
ก็เป็นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับหลายเรื่องที่มันมีความความการบังคับใช้กฎหมายที่
คนมีเยอะทำไม่ผิด ใช่ไหมคนมีน้อยทำผิดมันมันต้องเป็นมาตรฐานเดียวอะ
เราก็ต้องยอมรับว่ามันประเทศไทยมันอยู่ใน ระบบของสองมาตรฐานมานานนะครับ
แล้วก็จะแก้ไขเนี่ยเมื่อวานนี้ท่านชัยเกษมก็พูดไปชัดเจน
เรื่องการแก้ไขกฎหมายเรื่องการแก้ไขรัฐมนูลให้มาเพื่อความเป็นธรรม
มีที่เสรีภาพที่มันเหมาะสมเป็นประชาธิปไตยสากล
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มันจะช่วยเรื่องความเสมอภาคความเท่าเทียม
ลดความเหลื่อมล้ำลดแล้วกันนะอย่าบอกว่าท่านหมดไปเลยแค่ลด
เราต้องเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงว่าเราต้องค่อยลดไป
คือนโยบายของเพื่อไทยก็คือการจะลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยคือต้องใช้การแก้ไขกฎหมาย
ส่วนหนึ่งครับทั้งทั้งทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมครับ ครับ ครับ
อย่างเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างเงี้ย ในแนวคิดหรือว่า มุมมองของคุณเศรษฐาเนี่ย
มองยังไงเรื่องการเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ คนที่มีการรักกันรักใครชอบใครก็เห็นต่างกันไป
แต่สำคัญที่สุดก็คือเราเป็นคนไทยด้วยกันเราต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
มาตราหนึ่งสองอาจจะมีประเด็นบางประเด็นเรื่องการบังคับใช้
ไม่ใช่ว่าใครไปใช้ก็ได้ใช้เป็นประโยชน์ทางด้านการเมือง
ตรงนี้ก็ต้องมาแก้ไขให้มันถูกแต่ว่าจุดยืนพรรคเพื่อไทยชัดเจนครับ
เราไม่ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง นะครับแต่ว่าเราก็จะมา ดูซิว่า
ตรงไหนที่มีการแก้ไขแล้วเกิดความเป็นธรรมนะครับ
ไม่เอามาใช้เป็นเครื่องมือทางด้านการเมืองได้นะครับ
พร้อมที่จะแก้ไขให้เกิดความเป็นธรรม แต่ยืนยันว่าไม่ยกเลิก ใช่ครับ
ไม่ยกเลิกครับชัดเจนครับ แน่นอนครับนี่คือจุดยืนพรรคเพื่อไทย
คุณเศรษฐาครับมีคนมองว่าเส้นทางการเข้ามาสู่ทางการเมืองของคุณเศรษฐาเนี่ย
ก็ดูคล้ายกับคุณทักษิณอดีตนายกในอดีตอยู่เหมือนกัน
เป็นนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ ความจริงแล้วคุณเศรษฐาโอ้โหนักธุรกิจระดับหมื่นล้าน
เลยครับท่านเก่งกับผมเยอะครับธุรกิจที่ท่านทำมันต่างกันนะครับ
ผมผมทำปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัยมาก่อน
อันนั้นเขาด้านการสื่อสาร การสร้างบ้าน
การสร้างบ้านเนี่ยมีมาหลายพันปีแล้วนะใช่ไหมของคุณทักษิณเนี่ยท่านท่านท่านทำมาเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของมือถือ
โอ้ยอย่าผมเปรียบเทียบท่านเลยครับท่านท่านท่าน
หมายถึงเส้นทางที่จากนักธุรกิจเข้ามาสู่การเมือง
ก็ความความความเหมือนมันก็จบตรงนั้นแหละครับ ความเหมือนมันจบตรงนั้นแหละครับ
จากจากนี้ไปกังวลกังวลไหมว่าเรามาสู่สนามการเมืองมันจะไปมีอะไรที่เหมือนกับ คุณทักษิณในอดีต
กลัวไหมกับโอ้โหการเมืองมัน
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดผมบอกว่าผมไม่กลัวก็คงเป็นการโกหกนะครับ
เราเองคนผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งผมก็มีความกลัวแต่ความกลัวก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
ความกลัวเป็นการเตือนสติ นะครับว่า จริงแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็น
เป็นวิธีการที่เรากลับมาเช็คอีกทีนึงว่าสิ่งที่เราจะทำอะไรไปเนี่ย
มันเหมาะสมมันถูกต้องหรือเปล่า ในหลาย ๆ ประการ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความกลัวเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
แล้วก็ยอมรับว่ามีความกลัว แต่ว่าวันนี้ตัดสินใจแล้ว
เดินสู่สนามการเมืองอย่างเต็มที่ เห็นปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับ
ขออาสาเข้ามาแก้ไข นะครับก็ก็พร้อมครับ
ไอ้ความกลัวของคุณเศรษฐาเนี่ยเล่าให้ฟังได้ไหมว่ากลัวอะไรบ้าง กลัวจะ
กลัวจะเหมือนคุณทักษิณกลัวจะเหมือนคุณยิ่งรัก
กลัวจะถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือว่ากลัว
ถ้าเกิดกลัวถ้าเกิดกลัวถูกกลั่นแกล้ง หรือกลัวอะไรที่ที่ที่ที่เรามองไม่เห็นจริง ๆ เนี่ย
ผมก็คงไม่เข้ามานะครับ
ตรงนั้นไม่กลัวถูกกลั่นแกล้งอะไรพวกนี้ไม่ไม่กลัว
ก็ถามว่าถ้าเกิดไม่กลัว จริงเนี่ยมันก็มันมันก็ไม่เชิงอะอืม
แต่เราพยายามทำให้ดีที่สุดถ้าเราสามารถทำได้ นะครับ

กับคนที่มีความตั้งใจจริง
แล้วก็ ตั้งใจบริหารราชการแผ่นดินให้มันถูกต้องเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง นะครับ

ความจริงในในวัยหกสิบทำธุรกิจโอ้โหร่ำรวยระดับหมื่นล้านพวกนี้
ก็น่าจะสุขสบายดีอยู่แล้วมีความสุขกับครอบครัวหรือว่ากับตัวเอง
ขึ้นอยู่กับว่าคุณภาคภูมิ ให้คำจำกัดความของความสุขคืออะไร
ถ้าความสุขคือมีทรัพย์สินเงินทองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีบินไปเที่ยวเมืองนอก
ไม่ต้องมากลัว มีปัจจัยพร้อมมีปัจจัยพร้อมถ้าเกิดถ้าเกิดความคำจำกัดของของความสุขคืออย่างนั้นเนี่ย
ก็ไม่ควรจะเข้ามาฉะนั้นแต่ความสุขคือเห็นความเสมอภาคความเท่าเทียม
เรามีรถขับคนอื่นเขามีไหม เรามีกินมีใช้คนอื่นเขามีไหม
ใช่ไหมครับตรงนี้เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ ที่ผมอยากเห็นกับ บ้านเมืองเรามีความเสมอภาคความเท่าเทียม
ในแง่ของการใช้ชีวิตในแง่ของความเป็นอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะมานั่งพูดคุยกับเพื่อนฝูงเราที่อยู่ในฐานะเดียวกัน
ใช้คำนี้ดีกว่า แล้วก็นั่งวิเคราะห์นั่งวิพากษ์กันไปว่าคนนู้นว่าคนนี้ติรัฐบาลนู้นตินายกคนนี้เนี่ย
ผมว่าคนส่วนมากทำอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ทำเพราะว่าสนุกปากทำเพราะเป็นห่วงบ้านเมือง
แต่พอบอกเฮ้ยมาช่วยกันดีกว่า เฮ้ยอย่าเลยดีกว่าใช่ไหมครับ
ผมผมผมอาจจะเป็นคนหนึ่งในในอาจจะเป็นส่วนน้อยแล้วกันแต่ไม่ไม่รู้น้อยขนาดไหน
เดี๋ยวก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
เป็นเรื่องที่ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วนำความเปลี่ยนแปลง ใน เชิงบวกที่ดีกว่าให้กับพี่น้องประชาชน
ให้กับประเทศไทยได้ ก็คิดว่าถึงเวลาที่จะต้องเสียสละเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ครับ

พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับบ่ายสามครึ่งครับวันนี้
หมดเวลาของรายการครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี